แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ห้า มีนาคม วันนักข่าววันสื่อสารมวลชนแห่งชาติครับ
นายกรัฐมนตรีบอกผ่านโฆษกมาด้วย
บอกว่าอยากให้สื่อมวลชนทุกแขนงเลือกข้าง
เลือกข้างที่ว่า คือ ตกใจไหม เออ ไม่คน คนฟังแบบนี้เอ๊ะท่านนายกสั่งเลือกข้าง
เลือกข้างที่ว่าคือเลือกข้างประเทศไทยนะคะ

ถ้าเห็นอะไรที่ไม่ดีกับประเทศกับบ้านเราก็ให้เห่าเตือนด้วย

ไม่มีอะไรที่จะมาทำลายได้
คือบอกว่าอย่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายให้ช่วยเหลือแล้วก็ร่วมมือกันด้วยนะคะ

ทำหน้าที่เฝ้าประตูข่าวสารคัดกรองข่าวสาร
แล้วก็นำเสนอสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง

ทางด้านมูลนิธิอิสรานะคะก็ได้มอบรางวัลนี้ให้กับสื่อมวลชน

ได้รับรางวัลจากการจัดงานวันนักข่าวครั้งนี้ไป
โดยไทยรัฐเองค่ะก็คว้ารางวัลภาพข่าวดีเด่น
จากมูลนิธิอิสราอมันตกุลประจำปี สองพันห้า
แล้วก็ได้รับรางวัลชมเชยอีกด้วยนะคะ
โดยสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
จัดพิธีมอบรางวัลอิสราอมันตกุล
ของมูลนิธิอิสราอมันตกุลประจำปี สองพันห้า
ประเภทข่าวยอดเยี่ยมและภาพข่าวยอดเยี่ยมค่ะ
ผลการตัดสินไม่มีผลงานข่าวได้รับรางวัลข่าวยอดเยี่ยมค่ะ
แต่มีผลงานข่าวรางวัลดีเด่นหนึ่งรางวัล
ได้แก่ข่าวเปิดแผลน่านฟ้าไทยโอละวน
พิษสงฆ์มาตรฐานการบินบกพร่อง
และรางวัลชมเชยอีกสองรางวัล
ก็คือข่าวมหากราบเปิดโปรงขบวนการแชร์ยูฟัน
ทลายเครือข่ายต้มตุ๋นระดับโลก

ส่วนรางวัลภาพข่าวยอดเยี่ยม

โดยนายชินทัศน์มังกรสุรการ

นอกจากนี้ยังมีรางวัลประเภทข่าวอนุรักษ์

คุ้ยปมรีสอร์ทรุกภูทับเบิก
จุดเริ่มต้นโมเดลบูรณาการแก้ปัญหาแหล่งท่องเที่ยว
ขณะที่รางวัลชมเชยสองรางวัล
มีผลงานข่าวตีแผ่บ่อขยะแม่ริม
กระตุ้นทุกฝ่ายตื่นตัวแก้ปัญหาได้สำเร็จ
นี่เป็นผลงานของกองบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ในงานนี้ค่ะยังมีปราธกคาถาพิเศษ
โดยนายสุรินพิษสุวรรณประธานสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทย
และอดีตเลขาธิการอาเซียนในหัวข้อ
ส่องโลกมองไทยการปรับตัวในสถานการณ์
บอกว่าประเทศของเรายังคงมีปัญหาระบบราชการไทยที่ไม่ต่อเนื่อง
เป็นระบบอุปถัมภ์เล่นพักเล่นพวก
เช่นเดียวกับคำว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้
เพราะสะท้อนให้เห็นว่าคนดีจะไม่ได้รับเลือกให้เข้ามาบริหารประเทศ
สิ่งที่น่าห่วงก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นภายหลังรถแมพ
ทั้งปัญหาระบบราชการการศึกษาและกระบวนการยุติธรรม
สื่อมวลชนจึงเป็นส่วนสำคัญที่จะตรวจสอบความโปร่งใสชี้นำ
สร้างความตระหนักรู้ให้เกิดการตื่นตัว
ต่อการที่ประเทศไทยกำลังแข่งขันกับนานาประเทศด้วย
ฟังช่วงหนึ่งบางส่วนบางตอนของคุณสุรินค่ะ
แต่ระบบราชการเต็มไปด้วยการเล่นพรรคเล่นพวกและระบบอุปถัมภ์
ราะฉะนั้นผมนั่งอยู่ที่อาเซียนเนี่ย ห้าปีเนี่ยคุณภาพเห็นตรงนี้เลยครับ
เพราะเปลี่ยนเร็วเหลือเกิน เพราะถ้านายกหกคนเนี่ย
ธิบดีก็ต้องเป็นร้อย แต่มันต้องนั่งสิบสิบสิบสิบสิบจนกระทั่งผมบอกว่า
ไม่ต้องติดป้าย ไม่ต้องติดชื่อ
ใครมาจากไหน ยกเว้นประเทศไทยบอกไม่ได้ เพราะไม่พูด
เพราะไม่ได้ขึ้นไปตรงนั้นเพราะความรู้ความสามารถ
และต้องการที่จะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของความรู้ความสามารถประสบการณ์
และความมุ่งมั่นของตัวเอง
จนกระทั่งมีประโยคที่เป็นประวัติศาสตร์ มีวันนี้เพราะพี่ให้
นายสุรินยังบอกด้วยนะคะว่าหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ต้องสร้างการตระหนักรู้
รองรับสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันที่สูงขึ้น
ก็คือการคงความเป็นเลิศของไทยในหลายด้านเช่นโครงสร้างพื้นฐาน
และปฏิรูปจัดการกับปัญหาหลายอย่างภายในประเทศด้วย
ครับนอกจากนี้อีกข้อข้อมูลที่น่าสนใจนะเพราะว่านายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
บอกแบบนี้ว่าตอนนี้บรรยากาศของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกี่ยวกับการข่าวเนี่ย
เป็นบรรยากาศของการอึมครึมอึดอัดแล้วก็หวาดระแวง

เนื่องด้วยสิทธิเสรีภาพสื่อยังตกอยู่ท่ามกลางการควบคุมอำนาจจากรัฐนะครับ
บรรยากาศการทำข่าวของนักข่าวที่ผ่านมาอยู่ในสภาพที่ไม่สนใจมาก
อีกทั้งการแข่งขันดิ้นรนเอาตัวรอดทางธุรกิจ
ทำให้สื่อไม่น้อยที่ถูกตำหนิเรื่องการละเลยและการละเมิดต่อจริยธรรม
ส่งผลให้ศรัทธาของสังคมอยู่ในสภาวะที่น่าเป็นห่วง
บอกว่านี่คือโจทย์ใหญ่ที่แวดวงสื่อมวลชนคนข่าวต้องตระหนักและร่วมมือร่วมใจ
ในการปฏิรูปตนเองอย่างจริงจังเพื่อเรียกศรัทธาทางวิชาชีพและจัญญาบันของนักข่าว
กลับคืนมาด้วยนะครับ